คุณผู้ชมวันนี้สิบสี่เมษา
แล้วอีกเดือนนึงเต็มสิบสี่พฤษภา
เราจะเลือกตั้งกันแล้วนะ ใช่
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นห่วงเวลาหนึ่งเดือนก่อนการเลือกตั้ง
แล้วยิ่งตอนนี้เนี่ยนะคะโอ้โหการร้องเรียนตีความ
เกี่ยวกับพวกสารพัดนโยบายของพรรคต่าง ร้องกันมาเพียบเหมือนกัน
แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าตอนนี้กรกตน่ะ กรกตน่ะไม่อยู่ไทย
ไปดูงานที่เมืองนอกเอาแล้วจะทำยังไงล่ะ

ก็เขาก็มีเลือกตั้งจากต่างประเทศไงน้อง
เลือกตั้งนอกราชอาณาจักร
นี่แหละค่ะกรกตที่เดินทางไปดูงานเลือกตั้งนอกราชอาณาจักร

ใช่ค่ะก็ท่านประธานกรกตนายอิทธิพรบุญประคองไปแอฟริกาใต้
แล้วก็อย่างนายสันทัศน์สิริอนันต์ภัยบูล
ฉัดชัยจันทรายศรีไปฮังการีแล้วก็สโลวาเกีย
รวมถึงนายปากรมหันนบไปเยอรมนีสวิสเตอร์แลนด์
นายธิติเชษนุชชนาธิ์ไปสหรัฐ
นายเลิศวิโรธโกวัฒนะไปนิวซีแลนด์แล้วก็ออสเตรเลียนะคะ
แล้วก็มีกำหนดจะประชุมกรกตครั้งต่อไป

ซึ่งถ้าเกิดว่าระหว่างนี้มันมีเรื่องเร่งด่วน
ล่าสุดกรกตชี้แจงด้วย
บอกว่าการเดินทางไปดูงานเตรียมการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักร
ตามหนังสือเชิญของกระทรวงการต่างประเทศเนี่ย
จะไปดูความพร้อมจะไปรับฟังปัญหา
และบริหารจัดการเลือกตั้งของแต่ละประเทศ
ว่าเขามีการบริหารจัดการยังไงจะได้เอาข้อมูลตรงนั้นเนี่ย
ข้อมูลอำนวยความสะดวกแก่คนที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง แล้วก็เอามาปรับปรุงแก้ไขกฎหมายทำให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นกำหนดการเดินทางเนี่ยมีขึ้นช่วงระหว่าง สี่ ถึง ยี่สิบสี่ เมษา
แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เท่าที่จำเป็น สี่ถึงห้า คนเท่านั้นนะคะ
คือปฏิเสธไม่ได้ว่าตอนนี้คนวิจารณ์กรกตกันเยอะ
แต่เอาเป็นว่าถ้าพวกท่านไปดูงาน
หรือว่าไปดูความเรียบร้อยในการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรเนี่ย
กลับมาแล้วทำรายงานสรุปผลการดูงานหน่อยไหม
ให้ประชาชนได้รู้หน่อยว่าท่านไปได้ข้อมูลอะไรมาบ้าง

ทีนี้จากเรื่องกรกตเอาจริงเราเล่าแค่นี้จริงยังไม่จบหรอก

แต่เดี๋ยวจะให้ดูอันนี้ตัดภาพมาดูนี่ดีกว่า
เมื่อวานเราให้ดูทีเซอร์เอ็มวีใช่ไหม
ที่เป็นทีเซอร์ของพักพลังประชารัฐอะ นี่
เมื่อวานนี้เขาถือเลิกดีสิบสามเมษาเปิดเป็นตัวเต็มเลยนะจ๊ะ
นี่ก็จะสื่อแหละว่าจะนำพาประเทศชาติบ้านเมืองประชาชน

แล้วก็มีกรรมการบริหารพักคนสำคัญเนี่ยร่วมถ่ายทำ
พระเอกจะเป็นใครเล่า
พระเอกก็ต้องเป็นลุงป้อมสิคะ
ดูบางช่วงของตัวเต็มกันหน่อยไหม จะขออาสาเข้ามารับใช้ ขอโอกาสให้เราเข้ามาแก้จน ไม่มีมืดมน ไม่จนหนทาง จะสร้างอนา
คตที่เคยฝันไว้ให้เป็นจริง พลังประชารัฐมาด้วยใจจะมาสร้างไทย
พื่อให้ชีวิตพรุ่งนี้ต้องดีกว่า
ทำเพื่อชาติไทยใจบันดาลแรง